เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะ
คุณตาคนหนึ่งอายุแปดสิบสี่ปี
แกมีอาชีพขับรถสำล้อเครื่อง ค่ะ

แล้วพอไปฟอกไตที่โรงพยาบาลไปเจอสำล้อเจ้าถิ่น

ความจริงเนี่ยแกพาเมียไปฟอกไต

นี่เห็นไหมโอ้โหตาบอกนี่ตาเจ็บ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องเรียกสอบแล้วฮะ

ในวินแถวนั้นโอ้โหอะไรจะมาทำร้ายตาแบบนี้ทำไมเนี่ย
เชื่อไหมฮะพอเรียกแต่ละคนมาสอบเนี่ยนะ หนังมันคนละม้วนเลย
นี่หนังคนละม้วนเลยเห็นไหมดูตาเดินเห็นไหมฮะ ค่ะอุ้ย
นี่ขนาดโดนลุมยำมานะ สำล้อเครื่องของตา ทำไมอะ
อายุแปดสิบสี่ปีแล้วมาที่สพเมืองอุดรธานีคุณตาพิชิตนะฮะ
มาแจ้งความบอกถูกคนขับสำล้อรับจ้าง วินหน้าโรงพยาบาลที่จังหวัดอุดรธานี
ในเขตเทศบาลเมืองนะฮะ ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ตาบอกว่าทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะฮะทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
จะต้องขับสำล้อเครื่องเนี่ยมาส่งเมียที่หน้าโรงพยาบาลเพื่อมาฟอกไต
หลังจากนั้นตาจะขับรถกลับไปรอที่บ้าน อีกสักสองชั่วโมง ก็จะขับรถกลับมาจอดรอภรรยา
ที่หน้าโรงพยาบาลทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันอังคารกับวันศุกร์
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ย ก็คือวันนี้เนี่ยฮะวันอังคารเนี่ย ตาพิชิตแกบอก
แกก็ขับสำล้อเครื่องมารอรับภรรยามาจอดตรงศาลาพักผู้โดยสารหน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิม
แต่กลับถูกผู้ชายสองสามคนชายชะกันทั้งนั้น ตาบอกตาจำได้ใส่เสื้อกั๊กสีแดงด้วย
ซึ่งมันคือเสื้อวินของวินสำล้อเครื่องหน้าโรงพยาบาล มารุมทำร้าย นี่ชกเข้าหัวตาเน
หลายครั้งเลยตาเจ็บไปหมดเลยค่ะถามว่าแล้วเขามาทำร้ายตาทำไมอะ
อยู่เกิดอะไรขึ้นอะ ตาบอกเขาหาว่าตาเนี่ยไปแย่งผู้โดยสาร ก็พยายามอธิบายบอก อืม
ไม่ได้ขับมาแย่งผู้โดยสารไม่ได้มารับจ้างนะมาจอดรอเมียฟอกไต
เขาก็ไม่เชื่อ จนมีชาวบ้านแถวนั้นผ่านมาเห็นแล้วก็มาห้ามเอาไว้

ถามยังไงไหมครับ ถามว่า เขาถามครับ มึงมาทำไมมึงมาทำไมมึงมาแย่ง
คนอีสานกูเหรอผมก็ว่าบ่แมนผมมันรับได้มัน
ก็บ่ฟังนะครับ บ่ฟัง มันตีอย่างเดียวผมก็รับไว้ถือหัวผมนี่แหละ พอดีมันมีคนเขามาห้ามก็เลยแยกย้ายไปครับท่านผมก็จะเย็บหลายอยู่ ครับ
โอ้โหนี่ตาบอกไปเจอมาเฟียวินสำล้อเครื่อง
ที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์ที่อุดรธานีซะแล้ว
ท่านผู้ชมฮะตำรวจสพเมืองอุดรธานี

นี่ตรงนี้ฮะจุดเกิดเหตุที่ตาบอกนะที่ตาพิชิตบอก
ตรงนี้มีวินสามล้อเครื่องหน้าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
เราได้คุยกับหัวหน้าวิน
นี่ฮะหัวหน้าวินชื่อพี่สุดสาคร
นะ นี่ฮะ พามาชี้จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นขาวแดงนะจุดห้ามจอดนะ
แล้วมีป้ายรถเมย์หน้าโรงพยาบาลด้วย
พี่สุดสาครเนี่ยบอกว่าก็ตาพิชิตเนี่ย
คือเขารู้แหละว่าแกเนี่ยจะขับรถสำล้อเครื่อง
ส่งเมียเนี่ยฟอกไตสัปดาห์ละสองวัน

แต่ตาพิชิตชอบมาจอดรถตรงจุดห้ามจอดเป็นประจำ
ตรงเส้นขาวแดงตรงป้ายรถเมย์
พอมีใครไปบอกให้เลื่อนรถแกก็จะไม่พอใจ
จะพูดจากวนนะ
ซึ่งขณะที่นั่งรอเนี่ยเวลามีคนมาว่าจ้าง
เพราะเขาคิดว่าเป็นเป็นวิน แกก็จะรับผู้โดยสารไป ค่ะ
อย่างวันนี้เนี่ยทางวินวินที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เขายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องแย่งผู้โดยสารนะ
คือที่ผ่านมาใครมาว่าจ้างไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็ปล่อยแกไป แต่วันนี้เนี่ย มาบอกให้แกเลื่อนรถเหมือนเดิม
เพราะแกมาจอดตรงจุดห้ามจอด
ปรากฏว่าตาพิชิตแกหยิบมีดมาเล่มหนึ่ง
เป็นมีดทำครัวยาวหนึ่งฟุตหยิบมาจากใต้เบาะรถ
นี่เล่มนี้ฮะ แล้วแกว่งไปแกว่งมา โอ้โห
วินที่เข้าไปเตือนเนี่ยถึงกับพังงะเลย
ก็ต้องเรียกเพื่อนที่อยู่ที่วินเนี่ยมาช่วยกันแย่งมีดจากตา
ไม่ใช่มาลุมทำร้าย มาช่วยกันแย่งมีดเอาเอาคืนมาอืม

กลัวจะไปทำร้ายใครนี่ฮะคุณวินัยนะฮะ
พี่วินัยเนี่ยเป็นวินสำล้อเครื่องที่เข้าไปเตือน

กลัวแกจะถูกเจ้าหน้าที่ล็อกล้อเดี๋ยวจะเสียค่าปรับ
แล้วแกเอามีดมากวัดมาแกว่งก็เลยต้องให้เพื่อน
มาช่วย กันแย่งมีดเอา มาเก็บไว้ก่อนก็ลากมีดออกมาครับ
แต่ปรากฏว่าตาพิชิตแกไปแจ้งความ
คือพอตาพิชิตแกมาแจ้งความเนี่ย
หาตาไม่เจอ กลับบ้านไม่ได้อีก พี่วินัยบอกผมเองนี่แหละ
ต้องขับสำล้อของผมเนี่ยไปส่งเมียของตาที่บ้าน
คือพอมาถึงเอากลายเป็นว่าตำรวจมาหาว่าผมเนี่ยไปรุมทำร้ายตากัน
นี่ฮะ ส่ วนคน ที่ เห็น เห ตุการณ์ก็ ยื นยันเหมือน กันนะฮะ Teumirnae taf-anr kawv beu lawr tser lar hawr-aq beu.
บอกว่าเป็นไปตามที่ทางสำล้อเครื่องที่หน้าศูนย์โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย
เขาบอกเลย เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้เลยเอาลองฟังกันหน่อยนะฮะ จอดไม่ได้เขาที่ล็อกล้อนะครับ พอดีผมจอดได้แล้ว มันก็ลากมีดออกมานะครับ หมูก็เลยมาซอยดึงมีดออก ไม่ได้ตีได้หยังเล่าหรอกครับเมื่อแม่เนี่ยกันผมไปแกล้งนี่เล่าพกผ้าอาวุธนี่ยังสิหนักเนี่ยก็หมายผมว่าเราเฒ่าแล้ว ย่ายนั่นผม
เอาเป็นว่าตำรวจสพเมืองอุดรธานีบอกว่าก็ได้สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี่
แล้วก็หลักถงหลักฐานต่างมีดเมิดเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายคุณตาพิชิต
แต่เขาพยายามเข้าไปแย่งมีดจากตาเอามาเก็บเอาไว้ก่อน อ้าวก็เข้าใจตรงกันแล้ว ค่ะ อืม